ก็ต้องมาติดตามความคืบหน้ากันต่อด้วยนะฮะ
ซึ่งความคืบหน้าเป็นเรื่องของคดี
แล้วก็พยานปากต่างที่ตำรวจมีการเรียกเข้ามาให้ปากคำนะคะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวานมีการเรียกของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทั้งหมดสามรายด้วยกันเป็นเจ้าหน้าที่ชุดรับแจ้งเหตุให้มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขามีการตั้งข้อสังเกตด้วยเหมือนกันว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาถึงพื้นที่ภายในสองนาทีแต่สงสัยเพื่อนบนเรือ
ทำไมบอกสีเสื้อของคุณแตงโมเนี่ยผิดไป ผิดไป ยังไงฮะ
วันนั้นคุณตังโมใส่ชุดสีชมพูใช่ไหมคะ

แต่ว่าเขาให้ข้อมูลว่าเป็นสีอะไรเดี๋ยวมาดูกัน
คือเมื่อวานเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูสามราย
ประกอบไปด้วยนายวีรยุทธ์เพชรแก้มทองนายอลงกรคันสอนแล้วก็นางสาวอภิสากรคันสอน
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมกู้ภัยชุดแรกที่เข้าถึงพื้นที่ในการค้นหาคุณตังโมนิดานะคะ

ก็เดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี

ในวีรยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าศูนย์เนี่ยได้รับแจ้งเหตุเนี่ยเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ใช้เวลาเดินทางถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ
เมื่อไปถึงสอบถามพยานนะคะสอบถามข้อมูลคนบนเรือห้าคนเนี่ย
แต่ว่าได้รับคำตอบเพียงว่าเพื่อนตกน้ำเป็นผู้หญิงใส่เสื้อยืดสีขาว
ส่วนจะตกบริเวณไหนก็ชี้กันไปคนละทิศละทาง
ตามคลิปที่เคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะคะ
ฟังเสียงกู้ภัยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กันหน่อย
ก็รับแจ้งว่า แจ้งมาทางศูนย์ว่ามีคนพลัดตกเรือนะครับ
แต่เราก็ไม่ได้สอบถามข้อมูลว่าเป็นใครยังไงอะไร
แล้วเราก็ใช้เวลาประมาณสองหรือสามนาทีมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็เข้ามาดูตรวจสอบแล้วก็มีคนพัดตกเรือจริง
แจ้งว่าเป็นพัดตกเรือจากที่กลางแม่น้ำอย่างเดียว
ระบุเพศไหมพี่หรือไม่ได้ระบุเพศหรือไม่ได้
ระบุครับว่าเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับใส่สวมชุดสีขาวเสื้อสีขาว อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ ข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนผมก็เลยประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
เข้ามาสอบถามก็ถึงจะตอนหลังก็รับทราบว่าเป็นคุณแตงโม อ่า
ส่วนกู้ภัยอีกคนนึงค่ะก็คือนางสาวอภิสากรเนี่ย
เขาเล่าเขาบอกว่า คือหลังจากที่เจอร่างของของตังโมเนี่ยนะ
เขารู้สึกเอกใจขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้สวมใส่เสื้อสีขาว
ตามที่เพื่อนบนเรือบอกเอาไว้ตั้งแต่วันแรก
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย
ทำไมถึงจำสีเสื้อของเพื่อนไม่ได้
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางกู้ภัยชุดที่ไปรับแจ้งเหตุ
แล้วก็ลงไปค้นหานะคะก็ให้ปากคำไปเมื่อวานนี้